ส่วนที่จังหวัดสมุทรสงครามนะคะมีคนงานเรือประมงค่ะไปเจอศพของผู้ชายคนหนึ่ง ที่แบบนอนตายปริศนาแล้วก็ลอยมาติดที่บริเวณท่าเทียบเรือโดยรูปพรรณสันฐานเขาที่มีเห็นชัดเจนอันนี้คือลอยในลักษณะคว่ำหน้านะอยู่ ที่บริเวณท่าเทียบเรือ ประเด็นคือเหมือนเขามีหนวดนี่คือรูปพรรณสันฐานตอนนี้ยังไม่ทราบชื่อว่าคนตายคือใครนะคะอืม อืม ครับ แล้วก็มีร่องรอยที่เป็นรอยสักที่เป็นตำหนิ

รูลึกประมาณสองมิลลิเมตรยาวสัก สามถึงสี่ เซนติเมตรนะคะ
มีเลือดไหลซึมซิบออกตลอดเวลาเลย
ทีนี้เบื้องต้นค่ะเจ้าหน้าที่เองก็อย่างที่บอกว่ายังไม่ฟันธงเรื่องของสาเหตุการตาย
ว่าเป็นการแบบเหมือนกับพลัดตกลงไปถูกของมีคมถูกหินถูกเหล็กถูกอะไรต่างใต้เรือไหม
หรือเป็นการถูกฆาตกรรมแต่ให้น้ำหนักไปที่ว่าอาจจะโดนแทงจนกระทั่งเสียชีวิต
เพราะว่ารอยแผลมันน่าจะเป็นลักษณะของการโดนมีดแทงเข้าไปมากกว่า
เหมือนเป็นการจิ้มเข้าไปแทงจิ้มจ้วงเข้าไปจากด้านหลัง
จนกระทั่งแบบทะลุหน้าอกมีแผลทั้งแผ่นหลังแล้วก็ด้านหน้าด้วยนะคะ
ทีนี้กู้ภัยค่ะได้มีการเปิดเผยเปิดเผยกับผู้สื่อข่าวบอกว่า จุดที่พบศพเนี่ย
ก็คือตอนนี้ยังไม่มีการแจ้งบุคคลหายว่ามีลูกเรือประมงมีชาวบ้านหายไหม
ในขณะเดียวกันหลังจากนี้ก็ต้องมีการรวบรวมพยานหลักฐาน
กล้องวงจรปิดสอบพยานแวดล้อมแล้วก็ดูซิว่ามีใครมาแจ้งความคนหายหรือเปล่า
ด้านของศพเองก็มีการส่งผ่าชนสูตรให้ญาติรับไปดำเนินการ
ถ้าติดต่อญาติได้ ถ้ารู้รูปพรรณสันฐานนะคะ ครับ อืม
ขอให้คลี่คลายคดีได้อย่างรวดเร็วค่ะ